พอพูดถึงเทศกาลช่วงนี้ไม่มีชุดไหนฮิตเท่าชุดไทย
หรือเรียกอีกชื่อว่าชุดแม่การะเกดแล้วตอนนี้
คือหันไปทางไหนใครก็ใส่นะครับ
รวมไปถึงนางเอกสาวเบลล่ารานี

คิดตามเป็นตัวละครหนึ่งที่หลายคนอยากจะแต่งตามด้วย
ล่าสุดเนี่ยเธอมาออกงานนะคะก็ขอมาแบบความงดงาม

ปีนี้นางสงกรานเราชื่อว่ามโหธรเทวีนะคะ
มาพร้อมกับขบวนแห่สุดยิ่งใหญ่อลังการ

พร้อมเครื่องประดับเต็มยดแบบนี้
บอกว่าไม่เคยใส่มาก่อนแบบเต็มเลยนะคะ

แม่หญิงกรเกตเวอร์ชันนางสงกรานประจำปีนี้หน่อยค่ะ
มันเป็นกระแสในด้านที่ดีที่คนไทยหันกลับมารักในความเป็นไทยด้วยค่ะก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจด้วยค่ะด้วยความที่ว่าเบลไม่
ค่อยมีคิวมาเจอแฟนๆด้วยค่ะ

ได้แบบว่ามีโอกาสได้มาเจอแฟนๆบ้าง

มีข่าวว่าเหมือนพี่หน่องก็จะจับเบลกับพี่โป๊ปคู่กันอีกครั้งในเรื่อง
ได้มีการติดต่อมาทางเบลหรือยัง อันนี้เบล

คือถ้าผู้ใหญ่เห็นเหมาะสม
หรือว่าคือถ้าคิวหรืออะไรต่างได้
ก็ยินดีอยู่แล้วค่ะ